ไม่หยุดเดินไม่หยุดไปไหนสักทีเลยนะ
ชีพจรรองเท้าตลอดเห็นบอกวันนี้วันหยุดแต่นายกไม่หยุดค่ะ
ควงแขนรัฐมนตรีนั่งรถไฟไปแหลมชะบังนะคะ
ตั้งแต่เช้าตรู่นะคะคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยค่ะมาแล้วนะคะ
มาพร้อมกับรัฐมนตรีคมนาคม
นั่งรถไฟขบวนพิเศษขบวนที่ เก้าเก้าห้า จากชานชาลาที่ ห้า สถานีรถไฟหัวลำโพง
ไปสถานีรถไฟแหลมชะบังไปเยี่ยมท่าเรือแหลมชะบัง
คือการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยนอกจากไปเยี่ยมชมโครงการอุตสาหกรรมสำคัญแล้ว
จะได้เป็นการสร้างความมั่นใจนะคะว่าจะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดฤดูแล้งที่ใกล้จะมาถึง
จะได้ไม่กระทบภาคการผลิตและการลงทุน

บวนรถไฟออกเดินทางค่ะคณะนายกก็ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่านะ
แต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าไทยมันยังต่ำกว่าที่คาดการณ์อยู่ที่ หกสิบถึง
เทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อะค่ะ
ก็เลยมีการพูดคุยรับฟังสอบถาม
เรื่องการก่อสร้างท่าเทียบเรือแหลมชะบังระยะที่สามด้วย
เพื่อจะได้เป็นการสร้างความไว้วางใจให้กับนักลงทุน
จะได้เป็นการดึงดูดมากขึ้นนะคะ

นายกก็เดินมาพบปะสื่อมวลชน
ถามบอกเป็นไงสนุกไหม
สื่อก็บอกว่าแล้วนายกล่ะสนุกหรือเปล่า นายกบอกการเดินทางมาแบบนี้ดีได้งานเยอะเลย
เราต้องสร้างความมั่นใจให้ภาคธุรกิจไม่ใช่สร้างแต่วาทกรรมค่ะ

ทุกเรื่องได้เนี่ย คนที่เขาอยู่ในถิ่นนั้นเขาก็มีกำลังใจขึ้นมา
เกี่ยวกับศักยภาพท่าเรือแหลมชะบังปั๊บเลยเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น่าสนใจก็คือโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมชะบังระยะที่สามค่ะ
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดรองรับการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศ

แล้วก็มีการเร่งรัดว่าจะต้องเป็นไปตามแผนการการก่อสร้าง

จากนั้นก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำ

เพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองด้วยนะคะ
และนอกจากนี้นายกเศรษฐานะฮะยังบอกด้วยนะครับว่า
ประเด็นเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่น บาทเนี่ย
วันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้จะรู้ทุกเรื่องอย่าง ชัดเจน อืม
รู้ที่มาที่ไปไทม์ไลน์กฎกติกา
ทุกนโยบายล้วนแล้วแต่สำคัญทั้งสิ้น
จะต้องจริงจังแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะฮะ
เรื่องนี้ไม่ง่ายใครแนะนำรัฐบาลก็ฟังไม่ได้ดื้อครับ
แต่ ประชาชนเดือด ร้อนก็ ต้องเร่งหา แนวทาง ช่วยเหลือ ประชาชน ของโลกนะครับแต่ว่าปริมาณสินค้า ที่จะ มีการเข้าและ
และแอปเป๋าตังค์อาจจะมามีส่วนช่วยด้วยนะ
เพราะประชาชนหลายคนนั้นคุ้นเคยอยู่แล้ว
นอกจากนี้บรรยากาศบนรถไฟที่เห็นนายกมาคุยแล้วก็ทักทายนักข่าวอะครับ
มิ้นและคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่านายกเนี่ยรับสายโทรศัพท์
อุ้ยใครโทรมา ลูกชายคนกลางคุณแนบวรัตน์ ทวีสินโทรมาจากนิวยอร์กครับใครคะ อ๋ อ
โทรมาแจ้งข่าวดีให้คุณพ่อรู้ว่า ตอนนี้ ได้งานใหม่แล้วรายได้ดีขึ้น
พ่อเลยว่าโอ้ผมสบายแล้วลูกเลี้ยงผมได้เลยคราวนี้นะฮะ อ๋อ
ก็เป็นบรรยากาศชื่นมื้นนักข่าวก็ยิ้มนายกก็ยิ้มมีแต่ความสุขนะฮะ ค่ะ
นี่คือบรรยากาศระหว่างที่ลงพื้นที่